อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูคลิปนี้หน่อยนะคะ
แล้วก็คิดตามไปคุณคิดเห็นเหมือนชาวเน็ตหรือไม่

เขาบอกเลยนะเขาไม่สนุกด้วยนะไม่ขำด้วยนะ
นี่คือคลิปที่กลุ่มวัยรุ่นผู้ชายสักประมาณ สามสี่ คนนะคะ
ห้อมล้อมเด็กผู้ชายตรงกลาง
แล้วเห็นบอกว่าน้องเนี่ยสายตาพิการด้วย
แล้วโยนเหรียญให้น้องเนี่ยเอามือตะปบ
ถ้าเกิดว่าเอามือตะปบได้นะ
เอาไปเลยหนึ่งบาทสองบาทสามบาทจะได้กี่บาทก็
แล้วแต่ความสามารถของน้องว่าจะตะปบได้กี่เหรียญ

หนึ่งในวัยรุ่นเนี่ยถุยน้ำลายลงพื้น
แล้วจังหวะที่น้องเอามือไปตะปบพอดี

มันคือน้ำลายของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้น

พอโพสต์เสร็จปุ๊บเขาก็ระบุข้อความบอกว่า

สุดท้ายถุยน้ำลายลงพื้นแกล้งเด็ก
คือต้นเรื่องจริงเนี่ยหนึ่งในวัยรุ่นนั่นแหละ

พอโพสต์เองเสร็จปุ๊บมันเป็นกระแสดราม่า

พอแชร์ต่อเสร็จปุ๊บเขาก็ตั้งแคปชั่นแบบนี้

ทนไม่ไหวกับกระแสดราม่าที่ออกมานะคะ
ล่าสุดออกมาชี้แจงบอกว่า
ชาวเน็ตฟังผมหน่อยช่วยฟังผมหน่อย
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เพจเขาแชร์ไปเนี่ย

จริงแล้วน้องที่อยู่ตรงกลางเสื้อฟ้าเนี่ย
น้องไม่ได้ตาบอดน้องไม่ได้พิการ

เป็นเพียงการหยอกล้อกันตามภาษาญาติญาติ
ถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือตอนที่กลุ่มกลุ่มนี้
รวมทั้งน้องด้วยเนี่ยน้องตรงกลางเสื้อสีฟ้าเนี่ยนะคะ
ไปร่วมงานบวชที่จังหวัดกำแพงเพชร
ช่วงที่มีการรับเหรียญโปรยทานนะคะ
ก็เลยชวนเด็กคนนี้มาเล่นเกม

เห็นบอกว่าเป็นเกมกำลังฮิตทีนี้ก็ไม่คาดคิดว่า
ลักษณะที่เขาบอกว่าญาติญาติเล่นกัน
โยนเหรียญตบน้ำลายที่บอกว่าเป็นเกมที่ฮิต
มันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเป็นกระแสดราม่า
เขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญกับชีวิตที่เกิดขึ้นนะ ค่ะ
อย่างไรเขาก็ชี้แจงออกมาแล้วนะคะสำหรับคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ